ของคนคลั่งมาอีกแล้วค่ะ คราวนี้เป็นลูกนายกอบตกำพร้า
กำพระที่ว่าไม่ใช่ไม่มีพ่อไม่มีแม่นะแต่กำมีดพระไปฟันรถชาวบ้าน
ครับ อา แล้วมีชาวบ้านผู้หญิงอะเขาหยิบมือถือมา มาถ่ายคลิป
หยิบมีดพระนั้นฟันหน้าเขาเลยอะ คุณผู้ชมไปดูเหตุระทึกนี้หน่อยฮะ
ฮะ
โอ้ยเนี่ย

แต่คือเราก็เห็นแบบเนี่ยนายเขียวเป็นลูกนายกอบ
ตอย่างที่เขาเรียกไอ้เขียวเขียวใจเย็นใจเย็นเนี่ยค่ะ
ในมือถือพระอยู่ไปไล่ฟันรถของชาวบ้านนะ
ดูสิขับกระบะมาจอดขวางถนนถือมีดพระมาฟันรถแบบนี้นะ

ญาติของผู้ชายคลั่งเขามาห้ามนะ
แต่ชายคลั่งนั้นไม่ฟังเลยค่ะ
โอ้โห นี่คลิป นี้หวาดเสียวมากคุณดูสิถือพระมา เนี่ยง้างแล้วโอ้โ ฮ ใช่ เนี่ย
เออ กลัวมากว่าผู้หญิงจะถูกฟันเนี่ยนะ
ค่ะแล้วนี่นะเราไปคุยกับคนที่เขาหยิบมือถือ
มาถ่ายคลิปเหตุการณ์ด้วยก็คือคุณกิติยาค่ะ
เขาเล่าให้ฟังเมื่อเย็นวันที่สิบสองที่ผ่านมาตรงจุดนี้
ถนนบ้านควนควนม่วงอะค่ะที่เขาพนมกระบี่นะ
เห็นเห็นเขียวเนี่ยคลั่งแบบนี้
คุณกิติยาเองก็ถ่ายคลิปอยู่ปรากฏเขียววิ่งเข้ามาหาเอามีดพระ
ฟันที่โหนกแก้มของคุณกิติยาเป็นแผลห้าเซนแผลยาวแบบนั้น
เห็นไหมฮะเมื่อกี้ตอนที่เราสัมภาษณ์นะ
เห็นใบหน้าของเธอที่เป็นแผลอยู่เลยนะ ใช่

ไม่รู้ว่าเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นกับใคร โหนกแก้มขวาเป็นรอยยาวแบบนี้มาจากมีดพระของนายเขียวที่ฟันมานะ

ทีนี้ไม่ใช่แค่คุณกิติยานะที่โดนฟันหน้า
ยังมีเจ้าของรถกระบะที่เขาโดนฟันได้รับความเสียหาย

เขาบอกว่าโอ้โหตอนนั้นน่ะนะ
อยู่ดีเขียววิ่งมามาหาคุณวีระ
แล้วก็โวยวายหาว่าคุณวีระไปขโมยปาล์ม

ตัวของคุณวีระเองก็ไปหยิบมีดพระในรถออกมาถือเหมือนกัน
ฝั่งในเขียวก็เลยไม่กล้าเข้ามาแล้วก็แยกย้ายกันไป
แต่ตอนที่คุณวีระกำลังจะออกตัวออกรถเนี่ย
ปรากฏว่าในเขียว

แล้วก็ชี้ร่องรอยความเสียหายให้เห็น
เนี่ยค่ะโอ้โห แล้วมารู้ตอนหลังว่าเขียวเนี่ยคือลูกนายกอบตอีกนะ
โอ้โหแต่ลูกชายนายกอบตออกมาก่อเหตุแบบนี้
แล้วชาวบ้านบอกไม่ใช่ครั้งแรกนะวิรกรรมมีอีก
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเล่าวีรกรรมให้ฟัง
รวมถึงจะไปถามพ่อที่เป็นนายกอบตด้วย
ว่าถ้าเกิดลูกเป็นแบบนี้จะเอายังไง

ตำรวจที่สพเขาพนมเนี่ยนะ
เขาบอกว่าวันนั้นจริงเขามีการปิดล้อม
ตรวจค้นเป้าหมายยาเสพติดแล้วก็ไปบ้านของเขียว
แต่ไม่เจอหลักฐานอะไรนะเขียวอาจจะไม่พอใจไง
เขียวก็เอารถมามาจอดขวางถนนแล้วก็ก่อเหตุแบบนี้ค่ะ
ทีนี้ตำรวจตามตัวในเขียวมามาตรวจฉี่
เอาปรากฏว่าฉี่ม่วงก็ต้องดำเนินคดีต้องส่งบำบัด
ส่วนเรื่องของทำร้ายร่างกายทำลายทรัพย์สินไปฟันรถ
อันนี้ตำรวจบอกว่าก็ต้องดำเนินคดีเหมือนกัน
คุณตำรวจเขียวเขาเป็นลูกนายกอบตจะยังไงต่อ
ตำรวจบอกว่าโอ้โหต่อให้เป็นลูกนายกอบตแต่ก็ต้องดำเนินคดีตามกฎหมาย
นอกจากคุยกับตำรวจแล้วเราไปคุยกับพ่อของเขียวผู้ก่อเหตุค่ะ

พ่อบอกว่าลูกผมก็จริงนะ
แต่ผมจะไม่เอาตำแหน่งนายกอบตของผมไปกดดันการทำงานของตำรวจค่ะ
แล้วยอมรับเลยลูกผมอาจจะก้าวร้าว
แล้วน่าจะมีผลมาจากการเสพยาเป็นแบบนี้มา สามสี่ ปีแล้วผม
ขอโทษนะขอโทษผู้เสียหายทั้งหมดด้วย
เรื่องการเยียวยาเดี๋ยวผมกลับไปเมื่อไหร่
ผมจะไปคุยว่าจะช่วยเหลือเรื่องนี้ได้ยังไงบ้าง
แต่ต้องไม่ปล่อยให้คุ้มคลั่งแบบนี้อีกนะ
ใช่ค่ะแล้วก็อย่างที่คุณสืบสกุลบอกไง

เขียวไปก่อเหตุขับรถกระบะไล่ชนมอเตอร์ไซค์ชาวบ้าน
ขับรถไล่ตามไปชนในปั๊มอะ
แล้วตอนนี้เรื่องนั้นก็ยังอยู่ในขั้นตอนของการส่งฟ้องศาลอยู่
แล้วมาเกาะเหตุแบบนี้ฟันคนถ่ายคลิปฟันรถกระบะชาวบ้าน

กลายเป็นบุคคลอันตรายที่ชาวบ้านเขากลัวนะครับ